นี้เราพูดถึงเรื่องของโอ้ฟุตบอลครับคุณครับ
แหมโครแอดตราหมากลุกก็หักปากกาเซียนซะ
ชนะอังกฤษจนเข้ามาชิงกับฝรั่งเศสได้นะฮะ
แต่ทีนี้เรื่องของปรายศนียบัตร
เชิญชวนกันเลยฮะยังส่งได้อยู่นะ ส่งได้
ส่งได้นะครับถึงวันพรุ่งนี้สิบสี่กรกฎาคมนะฮะ
ดังนั้นใครเชียร์ใครรีบส่งกันเข้ามา

แล้วก็ปรายศนีย์ของแต่ละจังหวัดแต่ละที่
เขาก็มีการทำอะไรนะเขาเรียก
เป็นจัดโปร ทั้งโปรโมชั่นทั้งเต้น
ใช่ค่ะคือสร้างสีสันเคยเห็นสิคะแต่งตัวแบบเจอตลอดแหละ
เชียร์มา มามาปริศนียบัตรมาที่นี่แข่งกันทุกจังหวัดเลย
เขาเต้นกันคึกคักเลยนะหรือว่ามีกิจกรรมที่เป็นสีสัน
ในการที่จะให้คนผ่านไปผ่านมาได้ซื้อปรายศนียบัตรมาร่วมรุ้นกันนะครับ
ไปดูที่ปรายศนียบัตรที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่กันก่อน
ปรายศนีย์แม่ปิงนะครับปรายศนีย์แม่ปิงแห่งนี้
นี่ฮะประชาชนทยอยมาจำนวนมากเลยครับ
เพื่อมาซื้อปรายศนียบัตรในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้
เพื่อร่วมกิจกรรมทายผลฟุตบอลโลก
นี่พี่เขาก็ตั้งโต๊ะฝรั่งเศสนะ
เขาบอกว่าปีนี้นะค่อนข้างจะคึกคัก

ช่วงที่พวกเราติดตามข่าวสารเรื่องของถ้ำหลวง

หรือไม่ก็เป็นช่วงจังหวะที่หลายคนรอดูซิ
ว่าทีมไหนที่จะเข้ารอบลึกกันนะครับ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่บอกตอนนี้รอบลึกแล้ว
มาซื้อกันได้ยังส่งกันทันนะครับ
แล้วก็มีการช่วยกันพิมพ์ช่วยกันปั๊มชื่อทีมฟุตบอลที่ถ่าย
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันปั๊มให้ฟรีเลยนะครับ

ไปดูกันที่พิจิตรบ้างนะครับ
ปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลโลก สองพัน
ที่ทำการปรายศนีย์ จังหวัดพิจิตรก็คึกคัก
นี่พี่เขาปั๊มจนแบบเมื่อยมือเลยฮะ

โดยนายจำรูนอิ่มคงหัวหน้าปรายศนีย์จังหวัดพิจิตรเปิดเผยนะครับ
ว่าขณะนี้ยอดจำหน่ายปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลโลก
ภาพรวมของจังหวัดเกินเป้าไปแล้ว

โดยจำหน่ายไปถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น ฉบับ

โอ้โห จำหน่ายเกินแล้วฮะเกินไปสองแสนแล้วฮะ
แล้วก็ยังมีที่ทำการปรายศนีย์ในต่างอำเภอก็ขอเบิกเพิ่มมาอีกนะครับ

เพื่อนำปรายศนียบัตรมาจำหน่ายให้ทั่วถึงต่อไปนะครับ
โอ้โหจากพิจิตรค่ะคุณผู้ชม
ไปที่โคราชกันหน่อยไปดูสิคะ
ที่ปรายศนีย์สาขาจอมสุรังญาติที่เขตเทศบาลนครนครราชสีมานะคะ
จำหน่ายปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลโลก สองพันสิบ
คือเหลืออยู่สองทีมแล้วใช่ไหมฝรั่งเศสกับโครเอเชีย
ทีนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะทายทีมฝรั่งเศสเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกปีนี้ ครับ
คือ หกสิบเจ็ดสิบ ก็จะเชียร์ฝรั่งเศส

โอกาสมากกว่าถูกไหมล่ะ ถ้าสมมติเกิดว่าโครเอเชียเขาชนะขึ้นมา
สัดส่วนคนที่ส่งไปอย่างนี้

เออนี่แหละค่ะแล้วก็รางวัลที่หนึ่งเนี่ยเงินสดสิบล้านบาท
เขาก็เชื่อนะว่าจะต้องเป็นของคนโคราชอย่างแน่นอน

นี่อีกที่หนึ่งนะฮะพี่ ไปที่
ด่านขุนทศนะครับยังเหลือคู่ชิงฟุตบอลโลก
เพียงคู่เดียวระหว่างฝรั่งเศสกับโคเอเชีย
เฉพาะเมื่อวานนี้นะครับวันเดียวจำหน่ายได้ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ฉบับ จนขอรับเพิ่มจากสาขานครราชสีมาอีก สองหมื่น ฉบับ โอ้โห นคร

ไปแล้วกว่า สองแสน ฉบับแล้วนะครับ ส่วนยอดจำหน่ายไปรษณียบัตรทั้งจังหวัดนครราชสีมาตอนนี้ครับ ห้าล้านห้าหมื่นหกพัน ฉบับ ตอนนี้หมดเกลี้ยงแล้วครับ จนต้องนำมาเพิ่มอีก สี่แสน ฉบับนะครับ สั่งตรงส่วนกลาง ครับ โอ้โฮ เยอะนะ ครับ โอ้โฮเช่นเดียวกับที่สำนักงานไปรษณีย์บ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ

ทยอยมาซื้อปรายศนียบัตรไทยผลฟุตบอลโลกกันอย่างคึกคัก
มียอดจำหน่ายไปแล้ว สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ฉบับ
คาดว่าวันเสาร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย
จะมียอดจำหน่ายมากกว่า สามแสนหนึ่งหมื่น ฉบับนะครับ
สำหรับประชาชนที่ซื้อปรายศนียบัตรตั้งแต่ หนึ่งร้อย ฉบับขึ้นไป
พนักงานปรายศนีย์จะพิมพ์ชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์ให้ฟรีเลย
คุณจะได้ไม่ต้องเมื่อยมือในการเขียนในการกรอกนะฮะ

หากซื้อตั้งแต่ สองร้อยถึงสามร้อย ฉบับขึ้นไป
แถมลูกฟุตบอลขนาดจิ๋วคล้ายกระปุกออมสินให้ฟรีอีกด้วยนะครับ

ไปดูที่เบตงจังหวัดยาลากันบ้าง
นี่มีประชาชนเดินทางไปซื้อปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลโลก
ที่ปรายศนีย์เบตงกันอย่างต่อเนื่องแล้วครับ
หลังรู้แล้วล่ะว่าคู่ชิงเหลือสองทีมเท่านั้นนะครับ
ฝรั่งเศสจะโคจรมาพบกับทีมชาติโครเอเชีย
ซึ่งจะแข่งขันกันในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับ
ส่วนใหญ่ก็เขียนระบุชื่อทีมแชมป์คือ
ทีมชาติฝรั่งเศสกับทีมชาติโครเอเชียอย่างละครึ่ง

อย่างละครึ่งไม่พี่ถ้าพี่ซื้อสักสิบใบ
พี่ก็ฝรั่งเศสสักห้า โครเอเชียสักห้า เอาไหม ครับ ครับ เอาแบบ

บางครั้งมันก็มีการแทงกั๊กบ้างนะครับ
จริงเนี่ยผมรู้แล้วว่าสุดสัปดาห์นี้ผมจะไปไหน

คือเขาบอกว่าตอนนี้คือตั้งเป้าเอาไว้ว่าปรายศนีย์ทั่วประเทศ
คนจะส่งมา สองร้อยยี่สิบ ล้านฉบับ
แต่แค่จนถึงวันนี้เนี่ยนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบหกล้านฉบับเข้าไปแล้ว
ยังเหลือเวลาอีกคุณผู้ชมเชื่อว่าทะลุเป้าแน่นอน
และที่สำคัญย้ำกติกากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สำหรับใครที่จะส่งปรายศนียบัตรไปทายเนี่ย
ต้องส่งผ่านระบบปรายศนีย์ไปยังหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ภายในหกโมงเย็นของวันพรุ่งนี้

ลงวันที่ประจำวันของตราปริศนีย์สำคัญเนี่ย

ซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่เขียน
ขูดห้ามลบห้ามขีดค่า
แล้วก็อย่าติดสติ๊กเกอร์เกจงเกจิรูปดาราอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
ถือว่าผิดผิดกติกา นะฮะ

คือโครเอเชียเขาไปหักปากกาเซียนเรียบร้อยใช่ไหม
คนที่เคยทายทีมอื่นไปเอาล่ะคราวนี้ก็ต้องมา